วันนี้เปิดข่าวกีฬาช่วงเย็น
อิจฉาเศรษฐีคนใหม่

รับผู้โชคดีแล้วเหมือนคล้ายจับฉลาก

อันนั้นเนี่ยเดี๋ยวลุ้นกันย้ำอีกครั้งแปดสิงหาคม

เดี๋ยวไปดูผู้โชคดีกันหน่อยสำหรับทางออนไลน์นะที่ได้รับรางวัลใหญ่

แสนบาทรางวัลใหญ่สุดรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยสองล้านนะวันนี้ที่แจกกันไป
ไปดูกันหน่อยนะครับกับการจับสลากไทยผลแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ผ่านทางช่องทางไทยรัฐออนไลน์ครับ
ก็มีขึ้นนะครับที่สำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกนะ
ที่เปิดให้มีการร่วมสนุกทางช่องทางออนไลน์นะครับ

ก็มีคนมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ในการร่วมสนุกนะ
รวมจำนวนแล้วก็ หนึ่งแสนห้าหมื่น คน
ถ่ายว่าเป็นทีมชาติฝรั่งเศสจะเป็นแชมป์แล้วทายถูกเนี่ยนะครับ

ก็ถือว่าปีนี้เป็นปีแรกแล้วก็ความพิเศษก็คือ
ผู้ร่วมสนุกก็สามารถเปลี่ยนแปลงคำตอบได้จนถึงวินาทีสุดท้ายก่อนที่จะแข่งขันจบกันนะ

เปลี่ยนคำตอบได้ไม่พอแถมทางฝั่งเราไทยรัฐเนี่ยก็ยังสามารถรู้ได้ด้วยว่า

รางวัลนะครับช่องทางออนไลน์มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รางวัล
ที่หนึ่งอย่างที่คุณชนะบอกนะครับรางวัลใหญ่สุดห้าแสนบาท

แล้วก็รางวัลที่สาม หนึ่งหมื่นบาทอีกหนึ่งร้อยรางวัลครับ
โห นี่แหละก็ว่าเนี่ยครับบรรยากาศแบบนี้ชื่นมื้นจริงๆเลย
ปรากฏว่าผู้โชคดีที่ได้รับเงินสดมูลค่า ห้าแสน บาท
เป็นของคุณเสกสันติทองสวัสดิ์นะครับ
เป็นผู้โชคดีจากกรุงเทพมหานคร
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็บุกไปสัมภาษณ์
ถึงความรู้สึกของผู้โชคดีที่ได้รับเงินรางวัลจำนวน ห้าแสนบาท

เจ้าตัวเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทกศธโทรคมนาคมจำกัดมหาชนหรือว่าบริษัทแคทเทเลคอม

ช่วงนี้ก็ไม่อยากรู้จักใครแล้วล่ะผมว่า

อ้าวคุณเสกสันติก็กล่าวว่า
นี่ถือว่าเป็นการส่งชิงโชคครั้งแรกเลยนะครับ
ที่ได้รับเงินรางวัลมากถึงขนาดนี้

เงินที่ได้ก็จะนำไปใช้หนี้ค่ารักษาพยาบาลของญาติญาติที่เคยกู้ยืมมาช่วย
อีกส่วนหนึ่งก็จะไปทำบุญแล้วก็เก็บเอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูก
ก็ต้องขอขอบคุณไทยรัฐนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้อย่างต่อเนื่อง
ส่วนผู้โชคดีรางวัลที่สองรางวัลที่สามนะครับ
สามารถติดตามรายชื่อได้ตั้งแต่ในเวลา สิบแปดนาฬิกา
ก็จริงตอนแรกแปลกใจนะที่ติดต่อกลับมาเพราะว่า
เป็นการครั้งแรกของการที่ทายผลทางออนไลน์
ก็ ก็ไม่ได้หวังนั่นแหละจริงก็คือแบบเราก็มีภาระนะ
ความหวังก็คือว่าถ้าได้เงินสักก้อนหนึ่งมาช่วยแก้ปัญหา
ในชีวิตเรามันก็คงจะดีอะไรมีอะไรดีขึ้น
ก็ส่วนหนึ่งก็คงเคลียร์หนี้สินก่อนนะครับ
เพื่อที่เราอย่างน้อยก็ มีความสะดวกมากขึ้นนะครับ
แล้วก็ทำตามสัญญาที่เราพูดไว้อีกส่วนหนึ่งก็น่าจะทำบุญ

ยินดีกับพี่อีกครั้งหนึ่งนะครับ
พวกเราดีใจมากที่ได้ช่วยเหลือคนที่เขาลำบากกันนี้ดีกว่า
ซึ่งตอนนี้พี่ก็บอกไปแล้วว่าแน่นอนเงินตรงส่วนนี้เอาไปใช้
เอาไปใช้หนี้ที่ตัวเองนั้นจะต้องเอาไปคอยดูแลค่ารักษาพยาบาลต่าง

ถูกต้องครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับแปดสิงหาคม
ก็จับรางวัลทายผลบอลโลกที่ผ่านช่องทางการทายทางปรายศนียบัตร
ซึ่งก็มีจำนวนผู้ไทยถูกกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านฉบับนะครับ
แล้วก็วันที่แปดเนี่ยจะมีผู้โชคดีเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นที่รับรางวัลใหญ่สุดเนี่ยคือสิบล้านบาท
คุณวัชระวัชรพลครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ก็บอกนะครับว่าปีแรกของกิจกรรมนี้ถือว่าได้รับผลการตอบรับเป็นอย่างดี
แล้วก็ล้นหลามกว่าที่คาดไว้สำหรับช่องทางออนไลน์
ซึ่งครั้งถัดไปก็จะมีกิจกรรมแบบนี้ให้ได้ร่วมสนุกกันอีกอย่างแน่นอนครับ
ก็ต้องขอขอบคุณ แฟนๆไทยรัฐออนไลน์ทุกท่านนะครับที่วันนี้ส่งกันเข้ามาร่วมสนุกในกิจกรรมทายผลฟุตบอลโลกทางไทยรัฐออนไลน์นะครับ
ซึ่งจัดเป็นปีแรกนะครับที่เราเปิดให้ ทายกันร่วมสนุกทางช่องทางนี้นะครับ
ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนมากครับแล้วก็ อีกสองปีเจอกันใหม่นะครับก็เลยเดี๋ยวจะจัดจะจัดรางวัลทางออนไลน์อีกเพิ่มเติมอีกเหมือนกันครับ
วันที่แปดนี้ครับยังคงมีรางวัลใหญ่รออยู่ ครับ
แล้วก็เรียนเชิญทุกท่านมาร่วมรุ้นด้วยกันนะครับวันที่แปดหรือวันพุธที่จะถึงนี้นะครับเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับที่โกดังเจ็ดของสำนักงานไทยรัฐนะครับ
โดยจะได้รับเกียรติจากท่านเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยนะครับมาจับรางวัลใหญ่ สิบ ล้านบาท
แล้วก็ยังมีรางวัลอื่นอีกมากมายครับรวมมูลค่า สามสิบ ล้านครับ
เอาล่ะงานใหญ่นะเดี๋ยวรอกันวันที่แปดนะครับ
โอ้โห รางวัล สิบ ล้านบาทดูซิว่าจะเป็นของใคร

เปิดรอไว้นั่งทำงานไปด้วยแล้วก็ฟังผลไปด้วยเผื่อคุณจะเป็นผู้โชคดี